เหตุการณ์แรกไปดูที่เรื่องของแท็กซี่ครับ
ขับออกมาจากร้านอาหารย่านครอง๑๑
แล้วก็ไปพุ่งชนเกาะกลางถนนจนเกิดไฟลุกท่วม
ครอกคนขับจนเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์ที่เห็นนั้นเป็นเพลิงกำลังลุกไหม้
ทะเบียนกรุงเทพมหานครแต่ว่าเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ยังไม่สามารถจะมองเห็นเรื่องของตัวเลขได้นะครับ
สภาพนี่โอ้โหถูกเพลิงไหม้พังทั้งคันนะครับ

ใกล้กับจุดกลับรถถนนรังสิตนครนายก
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
รถดับเพลิงของเทศบาล เทศบาลเมืองสนั่นรัก
เข้าไปฉีดน้ำก็สักสิบนาทีได้เพลิงจึงสงบ
ตรวจสอบในรถพบผู้เสียชีวิตเป็นชายไม่ทราบชื่อ

อยู่ที่บริเวณเบาะคนขับก็เป็นคนขับแท็กซี่คันนี้แหละครับ
จากการสอบถามชาวบ้านที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ก็ทราบว่าโชเฟอร์คันนี้นะชื่อว่าในเก่งใน
เก่งชอบไปนั่งดื่มเหล้าคนเดียวที่ร้านอาหารแถวครองสิบเอ็ดเป็นประจำ
จนคนรู้จักแล้วคาดว่าตอนขับรถกลับ
เนี่ย ไปเกิดการเสียหลักไปชนเกาะกลางถนนอย่างแรง

ต่อมามีญาติของในเก่งเดินทางเข้าไปแสดงตัวแล้วก็แจ้งว่าผู้ตายชื่อจริงคือ
นายแดนชัยจำปาเกิดทรัพย์อายุสี่สิบหกปี
ตำรวจก็นำหลักฐานไปแสดง เพื่อออกหนังสือรับรองให้ไปรับศพ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ

ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นไฟไหม้ครับในช่วงค่ำที่เรือสำราน
ร่องอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญาคุณผู้ชม

ค่ะ จะมีคนไปซื้อตัวแล้วก็ไปไปร่องเรือกันเยอะนะ
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่อยู่บนเรือก็ตกใจสิครับ
หนีตายก็ละหมานทีเดียวนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปช่วยกัน
ดับเพลิงบนเรือสำราญที่จอดอยู่ตรงที่ท่ามเรือวัดจัญญาวาส

เรือลำนี้เนี่ยล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพญา
ล่องมาจากเอเชียทีคไปถึงสะพานพระรามแปด
มีนักท่องเที่ยวนั่งรับประทานอาหารอยู่บนเรือ
แล้วก็มีการชมการแสดงอยู่บนเรือด้วยนะฮะ
ทีนี้ไปสอบถามนางรำที่เป็นนักแสดงบนเรือเขาบอกว่า
เรือเนี่ยเพิ่งออกมาจากเอเชทิกได้แป๊บเดียว

ควันจำนวนมากออกมาจากห้องเครื่องทำให้
นักท่องเที่ยวทุกคนที่อยู่บนเรือนั้นตกใจมาก
นายท้ายเรือก็เลยรีบนำเรือไปจอดที่ท่าวัดจัญญาวาส
อบพยพนักท่องเที่ยวออกจากเรือครับ
ก็ถือว่าโชคดีครับที่ในท้ายเรือนั้นนำเรือไปจอดที่ท่าเรือวัดวรจัญญาวาสได้
ทุกคนก็ปลอดภัยเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสองคนครับ
เป็นแม่ครัวของเรือหนึ่งคนอีกหนึ่งคนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เมืองต้นคาดเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรในห้องเครื่อง
แล้วก็จะมีการเรียกเจ้าของเรือไปสอบประคำต่อไปนะครับ